เรื่องของคู่รักที่เตรียมจะแต่งงาน

แต่ปรากฏว่าถูกร้านเวดดิ้งทำแสบ
ทำให้คู่รักกลายเป็นเหยื่อ
และเป็นคู่รักที่น้ำตาตกในก่อนจะถึงงานแต่ง

คือใครก็คิดแหละว่าฝันฝันหนึ่งครั้งหนึ่งในชีวิต

บางคนทุ่มเงินไปเป็นหลักแสนเลยนะ

เรื่องของการจัดสถานที่งานเอ่ย
แต่ตอนนี้ร้านเวดดิ้งแห่งนี้

คือสังคมออนไลน์ต่างแชร์โพสต์
เพจอยากดังเดี๋ยวจัดให้ วี สี่

เปิดประเด็นมีผู้เสียหายไปเช่าชุดแต่งงาน

แต่งงานไม่ได้เป็นไปตามที่จองไว้
สั่งตัดแบบนี้เป็นอีกแบบหนึ่ง
หรือไม่ก็ทั้งสกปรกสภาพเก่า
การจัดงานไม่ได้เป็นไปตามรูปแบบที่จองกันไว้

ซึ่งเนื้อหาที่โพสต์ระบุไว้คร่าวว่า

แอบย่องขนของปิดร้านหนี

บางคนมีคิวแต่งเดือนนี้แล้วนะ
บางคนทั้งสั่งชุดจองชุดจัดงาน

แท็กใครพบใครเจอติดต่อได้
ขอให้ข้อมูลทางเพจด่วน
แล้วก็มีบางรายเขาก็ไปโพสต์ต่อเหมือนกันนะครับ
ว่าสองวันก่อนงานโดนร้านเท
มารับชุดบอกไม่ได้ชุดที่จอง

เท่าที่เห็นเนี่ยที่มันกองอยู่นะคือยังไม่ได้ซักเลยนะครับเหมือนกับคู่อื่นเนี่ยมาลองแล้วก็โยนกองไว้เป็นสิบสิบ
นเทเหมือนกันต้องช่วยกันแล้วก็เหมือนต้องช่วยตัวเองนะ
หยิบชุดไหนได้หยิบเอาไว้ก่อน

แต่ปรากฏเข้าไปในร้านเห็นชุดกอง
หยิบชุดไหนก็ได้เดี๋ยวจะถึงงานแต่งฉันแล้ว

แล้วก็สอบถามถึงค่ามัดจำที่จ่ายไปแล้วบ้างแหละ
และความเสียหายที่เกิดขึ้นใครจะรับผิดชอบ
เอาล่ะครับทีมข่าวไทยรัฐทีวีเห็นเพจดังกล่าวเขารายงานเรื่องนี้ไว้
แล้วก็มีคนที่มาร้องเรียนในเพจเยอะมาก

ย่านสุคนธสวัสดิ์เขตลาดพร้าว
เพื่อไปสอบถามเรื่องราวที่เกิดขึ้น
เพราะว่าเป็นร้านเป็นตึกสามชั้นค่อนข้างหรูหราเลยนะ
แต่ผลักประตูเข้าไปไม่ได้เพราะประตูปิด
และพบคนมาติดตามทวงเงินคืนจากร้านหลังแห่งนี้
ใช้บริการกับทางร้านแต่ไม่ได้รับชุดวิวา
ไม่ได้รับรูปพรีเวดดิ้งทั้งที่จ่ายเงินไปแล้ว
ขณะที่บางคนก็นำชุดวิวามารอที่จะคืน

หรือบางคนก็มารับชุดวิวาเพราะทางร้านนัดไว้
แต่มาถึงร้านปิดก็รับชุดไม่ได้อีกนะครับ
นายนัทพลผู้เสียหายคนหนึ่งเปิดเผยนะครับ
ว่าจะแต่งงานกับแฟนในเดือนมกราคมต้นปีหน้าแล้ว
แล้วก็มาพบกับร้านดังกล่าวในเฟซบุ๊ก
มีโปรโมชั่นเช่าชุดราคา แปดพันเก้าร้อย บาท
โดยจะได้ทั้งหมด สี่ ชุด คือของเจ้าสาว สอง ชุด เจ้าบ่าว สอง ชุด
แต่ต้องวางเงินมัดจำ สองหมื่น บาท
มาดูที่ร้านก็พบว่าโอ้โหดูดีน่าเชื่อถือ
ตกลงทำสัญญาเช่าชุดไป

และค่าตกแต่งสารที่จัดงานในโรงแรม

จากนั้นร้านก็นัดให้มาลองชุดวิวา

สอบถามไปก็ไม่ได้รับคำตอบ

เมื่อสืบค้นประวัติพบว่าเจ้าของร้าน
เคยมีพฤติกรรมแบบนี้กับลูกค้าคนอื่น
รู้สึกผิดหวังมากนะครับ

เปิดเผยว่าเดินทางมาจากจังหวัดราชบุรี

ประกันพรุ่งไป สุดท้ายก็ไม่ส่งไปให้ แล้วก็ติดต่อไม่ได้อีกเลย ตัวเธอเองต้องดั้นด้นไปหาเช่าชุดวิวาที่ร้านในจังหวัดราชบุรี
ไปก่อนนะตามมีตามเกิดนะคุณ เมื่อจัดงานเสร็จก็เดินทางเข้าแจ้งความกับตำรวจสนโชคชัย หวังว่า

จากร้านเวดดิ้งแห่งนี้นะครับ
ยังไงก็ไม่อยู่หนูก็เลยจะขอเงินคืน

เดี๋ยววันรุ่งขึ้นพี่จะส่งแก๊ปแท็กซี่ไปให้เลย

หนูบอกว่าพ่อหนูอยู่กรุงเทพต้องมาราชบุรีแล้ว

เดี๋ยวพี่รับผิดชอบเลยให้โอกาสพี่นะ
พี่จะส่งให้ที่ราชบุรีเลยไม่เกินเที่ยง

เพราะคิดว่าเขายังไม่เปิดร้านเปิดร้านสิบโมง
พอสิบโมงหนูโทรไปติดเป็นแบบสามสิบสี่สิบสาย

รู้สึกแย่มากแบบว่าทำอะไรไม่ถูกกินข้าวไม่ได้เลยพี่

วันที่รู้สึกว่าเขาจะเอาชุดมาส่งให้เราเราก็รอเขา
โทรเท่าไหร่ก็โทรไม่ติดมันกังวลใจไปหมด
พี่ว่าอีกสองวันงานแต่งเราจะเริ่มขึ้นแล้ว
แต่ว่าเราไม่มีชุดทั้งที่เราก็อยากครั้งเดียว
พี่ผู้หญิงจ้างช่างแต่งหน้าที่คิดว่าดีที่สุด
ตั้งตากล้องที่มันที่เราคิดว่าเขาเก่งเขาถ่ายรูปสวย
เพื่อที่งานเราจะออกมาดีจ้าง organize ให้จัดงานให้มันสวยๆ
แต่ชุดแต่งงานคือสิ่งที่สำคัญที่สุด มันไม่มี
เขาก็โพสต์ข้อความบอกว่าตอนนี้มีผู้เสียหายร่วม สามร้อย รายแล้วครับ
แล้วก็เป็นเงินกี่สิบล้านบาทแล้วนั่นลองคิดดูเอาเองละกันนะครับ
แล้วก็โพสต์ข้อความของเจ้าบ่าวและเจ้าสาว
เขาก็ร้องเรียนเหมือนกันบอกว่างานของเขางานนี้น่ะ
เขาก็ตั้งใจมากใช่ไหมจะให้เป็นงานที่โอ้โหเลิศหรูอลังการวิจิตบรรจง
แล้วทำไมรู้ไหมคุณงานออกมาห่วยมากไฟไม่ติดเก้าอี้หักอาหารห่วย
ตากล้องหรือว่าช่างกล้องช่างภาพเกือบจะไม่เข้างาน
เพราะว่าน่าจะเป็นเรื่องของข้อตกลงการจ่ายเงิน
ช่างกล้องเกือบจะไม่มางานแล้วนะคุณ
อีกอย่างหนึ่งพรมที่ปูเป็นทางเดินงานเข้างาน
อันนี้เป็นหน้าเป็นตาเหมือนกันนะคุณนะจัดดอกม้งดอกไม้เนี่ย
โอ้โหพรมหลุดลุ้ยคนที่มาร่วมงานสะดุดแทบทุกคน
แล้วก็ถ่ายภาพทิ้งไว้ถ่ายภาพแฉออกมาในโลกโซเชียล
บอกว่าเจ้าบ่าวเจ้าสาวระทมเลยนะคุณนะ
จากงานที่จะมีความสุขต้องมาทุกข์ใจเรื่องของการจัดอีเวนต์เนี่ยนะฮะ
ด้านของพันธ์ตำรวจโทกฤษมงคลบุรณภักดีหัวหน้าชุดปฏิบัติการ
ศูนย์ปรับปรามอาธิกรรมทางเทคโนโลยีสารสนเทศ
เดินทางมาพบผู้เสียหายประมาณห้าสิบคน
ทราบเรื่องและต้องการเอาผิดกับร้านพรีเวดดิ้งร้านนี้

เพื่อจะนำไปใช้ในการดำเนินคดีนะครับ
ในข้อหาช่อกงประชาชน แล้วก็การออกหมายจับต่อไปนะครับ

จะเดินทางเข้าให้ปากคำกับพนักงานสอบสวน
ศูนย์ปรับปรามอาธิกรรมทางเทคโนโลยีสารสนเทศ
ที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติในเวลาบ่ายโมงอีกครั้งหนึ่งนะครับ
เดี๋ยวต้องรอดูบ่ายโมงวันนี้แล้วก็คุณคือมีคนใกล้ชิดเนี่ย
คือเขาให้ข้อมูลมานักข่าวก็ไปได้ข้อมูลมานะคะ บอกว่า
ทางเจ้าของร้านเนี่ยเดี๋ยววันนี้ตอนสิบโมง
จะมีการมาแถลงเรื่องที่เกิดขึ้นนะคะ
วันนี้นะตอน สิบ โมงเจ้าของร้านเนี่ยจะให้รายละเอียด
ตอนที่นักข่าวไปผลักประตูแล้วก็เข้าไปไม่ได้
คือตอนนี้เจ้าของร้านไม่อยู่เดินทางไปจีน
จะไปซื้อชุดแต่งงานตั้งแต่ เจ็ด พฤศจิกายน
อันนี้เขาบอกมาเพราะฉะนั้นเดี๋ยวรอค่ะ สิบโมง
เช้าวันนี้ว่าจะมีความคืบหน้าเรื่องนี้ไหมนะคะ
ร้านใหญ่ร้านโตเจ้าของไม่อยู่แล้วพนักงานไม่อยู่แล้วฮะ อืมแล้วบอกพนักงานเนี่ยคนที่ไปใช้บริการเขาบอกว่าเคยเปลี่ยนเซ็ตมาแล้ว คือพนักงานอะออกยกร้านเลยนะ ขนาดลูกค้าเข้าไปจะล เหรอครับ